ท่านท่านประธานที่เคารพครับ กับผมนายสมบัติศรีสุรินทร์
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุรินทร์พรรคเพื่อไทยนะครับ
ท่านประธานครับวันนี้ผมขออนุญาต อภิปราย
ไม่ไว้วางใจท่านนายกรัฐมนตรีท่านประยุทธ์
ด้วยข้อหาในยตินะครับก็คือว่า เอ่อผม
ต้องการจะกล่าวหาว่าท่านไม่ปฏิบัติตามหลักนิติธรรม กระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
บูลบำเน็ตให้กับทหารที่เป็นผู้ต้องหา โดยขัดต่อรัฐธรรมนูญกฎหมาย
และระเบียบกระทรวงกลาโหม นะครับข้อหาในยติเนี่ย
ผมขออนุญาตอ่านว่า ผมตั้งข้อหาว่าท่าน สอว่าจงใจปฏิบัติหน้าที่
และใช้อำนาจขัดต่อบทบัญญัติรัฐธรรมนูญและกฎหมาย กระทำการฝ่าฝืนระเบียบ
ฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างมาก
ปกป้องและสนับสนุนผู้ใต้บังคับบัญชาบริวาร และพวกพ้องที่กระทำผิด
กฎหมาย โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ของประเทศชาติ
และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ไม่เคารพหลักนิติรัฐและหลักนิติธรรม
และสิทธิมนุษยชน ทำลายระบบคุณธรรมในระบบราชการทหาร
คดีนี้ที่ผมกำลังกล่าวถึงเนี่ยนะครับ มันเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ถ้านับจากวันนั้นมาถึงวันนี้ก็ประมาณ สิบเอ็ด ปีนะครับ
แล้วก็เหตุเกิดเนี้ยเกิดมาจนปัจจุบันนี้ยังไม่เป็นที่สิ้นสุดนะครับ
คดียังไม่ถึงไม่ไม่ไม่หมดอายุความแต่ก็ยัง ไม่ไม่ไม่จบกันนะครับ
สถานที่ที่เกิดเหตุเนี่ยเกิดขึ้นที่บริเวณสามเหลี่ยมทองคำ
เป็นคดีใหญ่ สั่นสะเทือนการค้าการขายแถบริมแม่น้ำโขง
พฤติกรรมที่ต้องการจะกล่าวถึงซึ่งผมก็จะขอเปิดสไลด์นะครับ

เป็นพฤติกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ย
เป็นเรื่องที่มีการฆาตกรรมลูกเรือชาวจีน สิบสาม ราย
กลางแม่น้ำโขงโดยลูกเรือคนจีน สิบสอง คนเสียชีวิตจากการโจมตี
และอีกหนึ่งคนหายสาบศูนย์
พฤติกรรมดังกล่าวถือเป็นการฆาตกรรมปกปิด ลบหรือการทำลายศพครับ
ขอเปิดสไลด์ไปว่า ผมขออนุญาตชี้แจงนะครับ
ซึ่งก็จะขอชี้แจงต่อไปด้วยว่า
ข้อมูลต่างเนี่ยที่ผมจะชี้แจงประกอบสไลด์เนี่ยนะครับ
เป็นข้อมูลที่ผมได้มาด้วยตัวเอง
ในขณะนั้นเนี่ยนะครับผมเป็นกรรมาธิการ การต่างประเทศของสภาผู้แทนราษฎร
ซึ่ง กรรมาธิการการต่างประเทศสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย
ได้ดำเนินเรื่องนี้ด้วยการความคิดว่า
เรามีความเป็นห่วงในความสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยกับจีน
ขณะนั้นนะกรรมาธิการการต่างประเทศได้เชิญทูตจีนเนี่ยมาคุยกับพวกเราบ่อย
และท่านก็ได้รู้สึกว่าจะใช้ชื่อว่าทูตกวนกวนมู่เนี่ย
ท่านก็ได้ช่วยพวกเราหลายหลายครั้งที่จะผลักดันให้เกิดการค้าการขายการเจรจา
มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเป็นอย่างยิ่งเลยครับ
แต่ก็เกิดเหตุก็คือว่ามันมีเรือเรือของเรือสินค้าของจีนเนี่ย
วันที่ห้าตุลาคมนะครับดูตามตามภาพนะครับ
มีการฆาตกรรมรูปเรือชาวจีน สิบสาม รายกลางแม่น้ำโขง
ซึ่งวันนั้นเป็นข่าวใหญ่เป็นที่สะเทือนใจมาก
กรรมธิการการต่างประเทศเนี่ยได้ได้เชิญหลายหน่วยราชการ
เข้ามาให้ข้อให้ข้อคิด ให้ข้อมูลกับกรรมธิการ
รวมทั้งตัวกรรมธิการเองเนี่ยก็ได้เดินทางไปที่เกิดเหตุ
ไปที่ แม่น้ำโขงไปที่สามเหลี่ยมทองคำนะครับ
ก็ตามภาพที่ที่เห็นเห็นเนี่ยนะครับ ก็จะมีภาพของ เรือที่ที่จอดอยู่
แล้วก็จะมีหน่วยราชการไม่ว่าจะเป็นทางทหารทางตำรวจ
ซึ่งคดีนี้เป็นคดีใหญ่รัฐบาลขณะนั้นเป็นนายกยิ่งรักษณ์
ซึ่งเราก็ได้รับการประสานจากท่านนายกรัฐมนตรีของจีน
ขอให้ทางราชการไทยเนี่ยช่วยดูแลหาผู้กระทำผิดไปดำเนินคดีให้ได้

และคนจีนตรงบริเวณนั้นก็จะเป็นคนจีนที่มาจากมณฑลยูนาน
มาจากทางสิบสองปันนา แล้วสิบสองปันนาเนี่ยพลเมืองก็ สี่หมื่น สี่สิบแปดล้านคน
มีการค้าการขายมีวัฒนธรรมที่เกี่ยวเกี่ยวข้องกับคนไทย

กรรมธิการการต่างประเทศเนี่ยได้เดินทางไปที่สิบสองปันนา
แล้วพวกผมเองเนี่ยก็เป็นคณะทำงานเนี่ย
ที่ได้เดินไปที่สิบสองปันนาแล้วก็ล่องเรือมาตามแม่น้ำ
แม่น้ำโขงมาขึ้นที่จุดจุดนี้แหละครับ
ซึ่งเราก็รู้ว่ามันเป็นจุดที่มีการค้าขาย
มีการขนส่งทางเรือเนี่ยอย่างคึกคัก
ขณะนั้นพอเกิดเหตุขึ้นเนี่ย มันก็เป็นข่าวอยู่นาน
ทางรัฐบาลไทยก็ต้องส่งคนไปติดต่อกับรัฐบาลจีน

แล้วก็ทางฝ่ายความมั่นคงก็ให้ความเอาใจใส่
ทางตำรวจก็ให้ความเอาใจใส่
ในที่สุดเนี่ยนะครับเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย
ถ้าผมจะไล่ตามภาพขอสไลด์ขยับต่อหน้าไปนะครับ
เพื่อที่จะให้เห็นภาพเรื่องนี้ต้องขอขอชี้แจงเพราะว่า
ถ้าจะพูดว่าโดยพูดโดยปากเปล่าเนี่ย
พวกเรามันสิบเอ็ดปีมาแล้วเนี่ยพวกเราก็จะนึกภาพไม่ออก
แต่ภาพที่เห็นเนี่ยนะครับภาพแรกเป็นภาพที่ประกอบไปด้วย
ข้อมูลต่างๆในวันนั้นส่วนภาพนี้ก็เป็นภาพเฮโรอีน
ที่มีอยู่ เก้าหมื่นสองพัน กิโลกรัมนะครับที่จับได้
ก็จับได้อยู่บนเรือนั่นแหละครับบนเรือที่พบเนี่ย
วันที่ที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับ ก็เป็นเรื่องที่มีเรือสินค้าของจีน
สองลำล่องเข้ามาในประเทศไทย แล้วล่วงล้ำเข้ามาในราชอาณาจักรไทยเนี่ย
แต่ว่าวันนั้นทางฝ่ายกองกำลังผาเมือง ได้ทราบว่าจะมีการขนส่งสินค้า
ที่เป็นยาเสพติดเข้ามาก็มีการดักแล้วก็ได้เกิดการ ยิงกันต่อสู้กัน
แล้วปรากฏว่า อาพอเกิดการต่อสู้กันเสร็จเรียบร้อยเนี่ย
ขึ้นไปบนเรือพบว่าเรือสินค้าของจีนเนี่ยจะมีกัปตันเรือเสียชีวิตอยู่หนึ่งคนครับ
แล้วก็มียาเสพติดอยู่ แต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ย
ก็เอาเรือไปไปเอาไว้ในที่สถานที่ของ ของฝ่ายความมั่นคง
แต่ว่าหลังจากนั้นมาอีกหลายวัน ทางจีนเขาได้มาห่วงคนของเขา
ก็ปรากฏว่ามีศพลอยน้ำอยู่อีกสิบสองศพนะครับรวมแล้วก็มีคน คนเสียหายคนเสียชีวิต
เป็นเรื่องกระเทือนขวัญ คนจีนนี่โกรธโกรธมาก
กฏว่าทำไมประเทศไทยซึ่งเป็นคู่ค้าที่ดีของเขาเนี่ย
ทำไมถึงทำกับพวกเขาได้ทั้งทั้งที่พวกเขาเนี่ย

ขอขอกลับไปอีกทีหนึ่งรูปที่ผมชี้แจงเมื่อกี้นี้
ก็ปรากฏว่าทางฝ่ายราชการไทยเนี่ย
โดยความร่วมมือของทุกภาคส่วนเนี่ย

แล้วก็ทางเข้าใจว่าทางราชการตำรวจเนี่ยได้

ถ้าตามภาพที่กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ
ก็จะเป็นนายทหารไทย
แล้วก็มี ส่วนเอกชนก็คือนายจำรัดเนี่ย
ซึ่งมีสัญชาติไทยด้วย
ที่จริงแล้วถ้าเป็นทหารเก้าคน
ที่ถูกต้องคดีว่าเป็นผู้ดำเนินคดี
ฆาตกรรมคนจีนสิบสองรายเนี่ยนะครับ

แต่เนื่องจากมันมีประชาชนเอกชนด้วย

นอกจากมีความกระทบกระทั่งกันจนกระเทือนใจ
ทำให้การค้าการขายทั้งหลายหยุดลง
มีการประท้วงแล้วรัฐบาลไทยเนี่ย

เพื่อจะที่ให้ฟื้นคืนสัมพันธมัยตรีกรรมธิ
การการต่างประเทศของสภาผู้แทนเนี่ย
เนี่ยเอกสารที่ผมถืออยู่ในมือเนี่ยครับ
ก็ได้มาจากกองกรรมธิการเป็นหน้าปึกใหญ่เลย
แล้วพวกเราก็ไปที่จังหวัดเชียงราย
ไปคุยกับฝ่ายทหารฝ่ายตำรวจไปเร่งรัด
เพื่อให้ความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนั้นมันฟื้นกลับมาให้ได้

ปกติเนี่ยเรือเขาวิ่งขนส่งสินค้าเนี่ย
ขณะนั้นถนน อาร์ สาม เนี่ยยังไม่เกิดนะยังไม่ยังยังไม่ไม่ไม่สำเร็จ

เรือของระวังจีนเนี่ยมันระวังน้ำได้ถึงสามร้อยตัน
เป็นเรือเรือใหญ่แล้วก็ขนส่งสินค้า
สินค้าที่ออกไปเนี่ยเป็นสินค้าของไทย
แม้แต่ตัวผมเองเป็นสสสุรินทร์เนี่ยนะครับ
พวกผมก็ได้ประโยชน์ด้วยเพราะว่าคนจีนเนี่ยนิยมกินข้าวหอมมะลิ
ก็ไปซื้อซื้อข้าวหอมมะลิถึงจังหวัดสุรินทร์
แต่ตัวทางชายแดนของเราไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ภาคเหนือภาคกลางเนี่ย
เราจะได้ประโยชน์จากการค้าขายกับคนจีน
ซึ่งมีมีพื้นที่ที่และอารยธรรมวัฒนธรรมที่ใกล้เคียงกับพวกเรา
แต่การค้าที่ดีเนี่ยมันสะดุดไปหมดครับเพราะความไม่เข้าใจต่อกัน
ความไม่เข้าใจต่อกันเนี่ยแม้ว่าในต่อมาเนี่ย ทางฝ่ายไทยเนี่ยจะได้ดำเนิน
โดยการเอาข้าราชการทหารของเราขออนุญาตไปที่สไลด์ตรงที่ที่ถัดๆไปนะครับที่ผม
มีนายทหารคนไทยที่ผมไม่ไม่ขอเอ่ยชื่อนะขณะนั้นก็มียศพันตรี แล้วก็มี
พลเรือนชื่อในหนวดตามเนี้ยนะครับแล้วรูปภาพทั้งหลายเนี่ย
พวกผมเก็บมาอยู่ในสมุดเล่มนี้นะครับในในในศูนย์รวมของเอกสารฉบับนี้
ถัดไปครับหน้าถัดไปก็จะมี เรื่องนี้เราก็เอาผู้ต้องหาซึ่งเป็นทหารไทยเนี่ย
ตั้งแต่ยศพันตรีพันโทแล้วก็มีจ่าสิบเอกรวมแล้วก็เก้าคน
ก็ส่งขึ้นไปดำเนินคดีอัยการสูงสุดในขณะนั้นนะครับ
ก็สำรวจแล้วก็ทำสำนวนคดีเสร็จเรียบร้อย
เพื่อจะฟ้องฟ้องศาลส่งให้อัยการจังหวัดเชียงรายดำเนินคดี
แต่ว่าการดำเนินคดีเนี่ยเนื่องจากนอกจากว่าอายการ และตำรวจเนี่ย
ได้ทำสำนวนเสร็จแต่ก็ไม่สามารถส่งฟ้องได้
เพราะว่าจะต้องเอาผู้ต้องหามามอบตัวด้วย
เรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับท่านนายกโดยตรงอะเพราะว่าขณะนั้นน่ะ
ท่านนายกเป็นผู้บัญชาการฐานบกแล้วก็แม่ทัพภาคสาม
ท่านวรทิพย์ก็เป็นเพื่อนร่วมรุ่นของท่าน ส่วนรองผู้บัญชาการตำรวจที่ผมดูในเอกสารของผมเนี่ย
ก็เป็น นักเรียนเตรียมทหารรุ่นเดียวกับท่าน
ท่านแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยก็ร่วมมือกัน
เอาตัวผู้ต้องหาไปไปไปไปให้ได้ ส่วนคนที่เป็นผู้ต้องหาอีกคนชื่อในหนอคำ
ผมเอ่ยชื่อเขาได้เพราะว่าในที่สุดรัฐบาลไทยเนี่ยจับตัวเขา
แล้วก็ส่งเข้าไปให้ประเทศจีน ประเทศจีนก็ไปสำรวจ
แล้วก็ในที่สุดก็ตัดสินประหารชีวิตพร้อมกับผู้ร่วมอีกสี่คน
ประหารชีวิตด้วยการฉีดยา ก็คดีนี้ก็น่าจะจบ
แต่ความในทางการทางการสืบสวนทางลับเนี่ย มันก็มีทั้งฐานฝ่ายฐานบกแล้วก็มีฐานเรือ
ซึ่งก็เป็นปากคำที่สำคัญทำให้สืบกันรู้ว่ามีการสมคบคิดกัน
แล้วก็มันเป็นเรื่องของการค้ายาเสพติดมันมีเรื่องของสิ่งต่าง
ซึ่งผัวพันกันพอสมควร แล้วทหารไทยก็ถูกผัวพันเข้าไป
อยู่ในเรื่องของการฆาตกรรมชิ้นนี้ด้วย แต่ว่าสิ่งที่มันเป็นปัญหาจริงๆก็คือว่า
เรื่องมันเกิดสิบเอ็ดปีมีผู้ต้องหาครบคัน
แต่ว่าเราไม่สามารถส่งตัวข้าราชการทหาร
ไปสู่กระบวนการยุติธรรมได้ อัยการนะครับ
ถ้าผมจะตรวจสอบเอกสารดูเนี่ย เอกสารเนี่ย
ก็คือว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่ ปีห้าห้านะครับ
แล้วก็ผ่านสำนวนที่อัยการสูงสุดทำเสร็จไว้เรียบร้อยเพื่อฟ้อง
แต่ว่า ทางฝ่ายไทยเนี่ยนะครับ อาจจะต้องพูดตามญัตตินี้เลยครับ
ว่าเราปกปิด เราไม่ให้ความร่วมมือ โดยผู้ที่ดำเนินการเรื่องนี้
ปกปิดไม่ให้ความร่วมมือเห็นจะต้องโทษท่านนายกรัฐมนตรีปัจจุบัน
เพราะในขณะนั้นท่านเป็นผู้บัญชาการทหารบก แล้วเพื่อนท่านน่ะ
เพื่อนท่านผมคงต้องพูดง่ายๆว่าเพื่อนท่านตรอมใจ
เสียใจเพราะว่าการที่เพื่อนท่านเอาผู้ใต้บังคับบัญชาเก้าคนเนี่ย
ไปมอบให้กับตำรวจไปมอบให้กับอัยการ แล้วก็ท่านก็ไปต่อว่าเพื่อนของท่าน
อย่างแรง แรงแล้วก็เพื่อนท่านก็ ไม่ได้รับความก้าวหน้าอะไร
จนกระทั่งเมื่อปีกายก็ผมไม่ได้เอ่ยชื่อท่านนะ
แต่ว่าท่านเป็นแม่ทัพภาคสาม แล้วท่านก็เสียชีวิตไป
เสียชีวิตไปเพราะว่าถูกตำหนิจากเพื่อนเลิฟ
แล้วเพื่อนเลิฟคนนี้ ก็น่าจะทำผิดคือปกปิด
ไม่ให้ความร่วมมือทั้งทั้งที่เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย
มันกระทบกระเทือนต่อความร่วมมือของสองเราสองประเทศ
มันกระทบกระเทือนต่อความร่วมมือของประชาชนคนไทยกับประชาชนคนจีน
และกระทบกระเทือนกับความร่วมมือของไทยกับจีนด้วย
เพราะตรงชายแดนทางภาคเหนือเนี่ยนะครับมันมีนโยบายที่สำคัญ
ที่เราจะต้องดูแลว่าไทยจีนแล้วก็ไทยอเมริกา
และความร่วมร่วมมือกันทางลุ่มแม่น้ำโขง ซึ่งแม่น้ำโขงเนี่ยมันประกอบไปด้วยเราสี่ประเทศที่ต้องร่วมกันเดินเรือร่วมกันทำให้เกิดการ ร่วมมือกันเป็นสัมพันธภาพที่ดี
แต่จนถึงทุกวันนี้นะครับ ที่ผมพูดมาเนี่ยก็คือว่า
คดีมันสิบเอ็ดปีแต่ก็ยังไม่จบมันเริ่มที่ท่านอัยการสูงสุด
ดำเนินคดีสอบสวนเสร็จเรียบร้อยแต่เอาตัวผู้ต้องหาเนี่ย
ไปดำเนินคดีไม่ได้ คดีนี้มันผ่านมาตั้งแต่
อัยการสูงสุดคนเดิมคนแรกๆเนี่ยท่านเข็มชัย ท่านเข็มชัยเนี่ย
เป็นอัยการสูงสุดปีหกศูนย์ถึงหกสองนะครับ ถัดจากนั้นมาเนี่ย
อัยการสูงสุดท่านวงสุกุล ผมไม่เอ่ยนามสกุลดีกว่านะครับ
เอ่ยชื่อตรงๆท่านนงสกุลเนี่ยก็จนกระทั่ง
ทั้งสองท่านเนี่ยทำคดีเสร็จแล้ว ฟ้องไม่ได้
เพราะว่าเอาตัวผู้ต้องหาไปดำเนินคดีไม่ได้
ทางราชการทหารเราเนี่ยมีการดึงประวิงเวลา
จนกระทั่งคดีที่เรียกว่ามันมีอยู่คดีสองสองอัน
คดีแรกที่เป็นเรื่องที่ที่สนใจเพราะว่ามีการซ่อนเล้น
มีเอาตัวผู้ต้องหาไปเก็บแล้วก็ไม่สามารถดำเนินคดีกันได้เนี่ย
คดีแรกเป็นคดีของการซ่อนเล้นศพในที่เกิดเหตุ
คดีนี้ผ่านมาสิบปีปรากฏว่าขาดอายุความ
ฟ้องไม่ได้ คดีส่งเสร็จไปอยู่อัยการเชียงรายแล้ว
ส่งเรียบร้อยแต่ว่า ไม่มีผู้ต้องหา
แล้วก็เรื่องนี้ที่จริงมันก็อาจจะ หมดอายุความไปทั้งหมดน่ะ
แต่ว่าความอาญาเนี่ยคดีฆาตกรรมซึ่งเป็น
ซึ่งขอขอกลับมาในหน้าจะได้เห็นชัดครับผมผมขยายหน้านี้
แต่ว่าอยู่ในในในแผ่นในใน powerpoint
อัยการสูงสุดได้พิจารณาและมีคำสั่งคดีดังกล่าวแล้ว
โดยสั่งฟ้องผู้ต้องหา ที่หนึ่งถึงที่เก้าเนี่ย
ตาม ความผิดประมวลกฎหมายอาญานะครับตามความผิดกฎหมายอาญาเนี่ย
ก็มีความผิดทางในเรื่องของการ ฆาตกรรมหรือฆ่าผู้อื่น
โดยไตรตรองไว้ก่อน ร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนในที่
นายทะเบียนไม่สามารถออกใบอนุญาตให้ได้ไว้ในความครอบครองโดยผิดกฎหมาย
และร่วมกันพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้าน หรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา แปดสิบสาม แปด เก้าสิบเอ็ด สองร้อยแปดสิบแปด
สองร้อยแปดสิบเก้า วงเล็บสี่ พระราชบัญญัติอาวุธปืน
เครื่องกระสุนปืน วัตถุระเบิดดอกไม้เพลิงและสิ่งเทียมอาวุธปืน
พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ มาตรา สี่ วงเล็บหนึ่ง และวงเล็บสอง
นะครับและกฎหมายอื่นๆที่เพิ่มเติม ก็ก็ประมาณนี้ครับ
ขณะนี้ หลังจากผ่านมา สิบเอ็ด ปี คดีซ่อนเร้นศพเนี่ยหมดอายุความ
เป็นที่น่าเสียใจและความสัมพันธ์ของไทยจีนเนี่ย
ที่มันควรจะดีเพราะพวกเรามีเชื้อสายมาจากที่เดียวกัน
พูดภาษาจีนพูดภาษาไทยด้วยกันที่สิบสองปันนาเนี่ย
เขาพูดภาษาไทยได้เหมือนกับคนไทย
มีความเป็นคนไทยและพวกเขาก็เสียใจที่สุด
ที่คนของเขาต้องมาเสียชีวิตอย่างนี้โดยไม่สามารถ
จะเอาตัวผู้กระทำผิดได้ ผมไม่ไม่ได้บอกว่า
ทหารไทยทำผิดเพียงแต่ผมอยากจะบอกว่า
ความยุติธรรมที่มันจะต้องเกิดขึ้นเนี่ย มันก็จะไม่ยุติธรรม
ถ้าความยุติธรรมนั้นมันล่าช้า มันผ่านมาสิบเอ็ดปี
ผิดหรือถูกมันก็ควรจะไปสู่กระบวนการยุติธรรม
เพื่อให้มันสำเร็จลงไปให้ชัดเจนลงไปว่า
คนของเราทำผิดจริงหรือเปล่า ถ้าทำผิดก็ลงโทษไปเถอะครับ
ถ้าไม่ได้ไม่ได้ทำผิดก็ควรจะทำให้มันชัดเจน
ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมันจะได้คืนกลับมา
และพี่น้องสองฝั่งแม่น้ำโขงไทยลาวพม่าจีน
ก็จะได้มีความร่วมมือกันตามแม่น้ำโขง
ตามสนที่สัญญาต่างๆที่เรามีไว้ต่อกัน
ทั้งหมดนี้นะครับ มันมาจุดตรงที่ว่า
คดีฆาตกรรมเนี่ยมันมีอายุความยี่สิบปี
มันไม่หมดง่ายง่ายในท้ายที่สุดเนี่ย
ก่อนจะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้
พอเราพูดว่าเราจะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
มีความพยายามครับของของทางกองทัพ
ทางกองทัพก็เอาผู้ต้องหาส่งให้อายการ
แล้วก็นำไปฟ้องก็เกิดความฟ้องร้องตามคดีที่ผมเอ่ยชื่อ
เอ่ยเอ่ยคดีเมื่อกี้เนี้ยวันนี้ เราก็เอาผู้ต้องหามา
ส่งส่งฟ้องได้ ณวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
คดีเกิดขึ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เดือนตุลา
ตามที่พวกผมเป็นกรรมธิการการต่างประเทศ ได้ไปทำเอกสารขึ้น
แต่ปีนี้คดีนี้ฟ้องศาล วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม
โดยท่านอัยการสูงสุดท่านสิงห์ชัย ท่านดำเนินการได้แล้ว
ที่น่าเสียใจก็คือว่า เราอะปล่อยเวลาเพิ่ม
เนิ่นนานมาจนกระทั่งมันกระทบกระเทือนต่อการค้าขาย
ณวันนี้เท่าที่ผมถามสสเพื่อนๆที่เป็นสสจังหวัดเชียงราย
แล้วถามหอการค้าเชียงรายเนี่ยถามว่าคดีมันไม่จบอย่างเงี้ย
แล้วมันเป็นยังไงบ้าง วันนี้ผมก็พยายามถาม
ถามสสเชียงรายหลายคนรวมทั้งสสวิสารอดีตรัฐมนตรีเนี่ย
ผมก็ถามท่านว่าเป็นยังไงก็ได้ทราบว่าวันนี้การค้าการขาย
มันกระทบกระเทือนหอการค้า พยายามจะติดต่อ
แล้วก็ต้องโทษท่านรัฐมนตรีดอนด้วย เพราะว่าท่านเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ
ที่ผมอาจจะต้องบอกว่าเคยรู้จักท่านท่านก็เชื่องช้ามาก
เขาอยากจะขนส่งสินค้าออกทางทะเล ออกออกทางออกทางแม่น้ำโขงเนี่ยมัน
มันเป็นประโยชน์เป็นประโยชน์ต่อประเทศอย่างยิ่ง
แต่ตัวท่านไม่ดำเนินไม่ดำเนินไม่ไม่ร่วมประชุม
ตัวท่านนายกเองเนี่ยเวลาประชุมรุ่มน้ำโขง
ไม่ให้ความสำคัญไม่พยายามผลักดันเรื่องนี้ให้เป็นประโยชน์ต่อประเทศ
ทางฝ่ายหอการค้าเขาบอกผมนะ

บอกว่าถ้าส่งออกทางเรือไปทางแม่น้ำโขงไม่ได้

ก็จะต้องเอาสินค้าที่อยู่ทางทางเหนือทางอีสาน
ถ้าต้องการจะเอาไปส่งที่สิบสองปันนา

แล้วก็อ้อมเรือขึ้นไป กว่าจะไปถึงประเทศจีน
สินค้าก็เสียหมดณทุกวันนี้ก็มีการค้าขายกันได้ครับ
แต่ว่าไปทางทางบกไปทางถนนอาสามซึ่งก็ไปทางรถเทรลเลอร์อะไร
ซึ่งบรรทุกได้ครั้งละยี่สิบ ยี่สิบแปดตันสามสิบตัน
แต่เวลาส่งข้ามไปต้องข้ามแดนข้ามประเทศลาว
สินค้าที่เราส่งออกไปต่างประเทศเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพวกผลไม้ของสดนะครับ
แต่พอไปเสียเวลาต้องผ่านด่านหลายด่านต้องไปกักกันก็เสียหาย
ประเทศจีนก็มี มี จุดที่จะต้องตรวจสอบสินค้า
เรื่องสารเสพติดหรือสารพิษต่างอยู่ในผักผลไม้เนี่ย
ทำให้เสียหายมากการค้าการขาย
เราเคยค้าขายกันผ่านชายแดนตรงนั้นน่ะ ปีหนึ่งผมเข้าใจว่าประมาณสาม สาม สามหมื่นล้านนะ
แล้วก็ต่อวันเนี่ยคึกคักกันผมเองก็เคยไปดูครับ
แต่วันนี้เงียบสงบ อาจจะเงียบสงบเพราะโควิด
แต่ว่าเรื่องโควิดก็เรื่องหนึ่งแต่แต่ด่านชายแดนแล้วก็ท่าเรือ
ที่เราเรียกว่ากวยกวยเหลินหรือไงเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ก็หยุดฐานท่าเรือที่ที่สิบสองปันนาเนี่ยเป็นท่าเรือที่ที่สำคัญ
ที่ล่องสินค้ามาทางเรือและมาขึ้นที่เชียงแสน
ผ่านประเทศลาวผ่านประเทศพม่า
เวลาผมลงเรือมาวันนั้นนะครับมันก็เป็นจากประเทศจีนเรามา
แล้วก็ฝั่งฝั่งหนึ่งก็เป็นลาวฝั่งหนึ่งก็เป็นพม่า
แล้วก็ลอยลงมาจนถึงถึงตรงสามเหลี่ยมทองคำเป็นฝั่งไทย
แล้วก็คึกคักประเทศไทยก็เตรียม
ผมจำได้ว่าวันนั้นน่ะ ที่จังหวัดชายแดนตรงนั้นน่ะ
มีคึกคัก ตัวผมเองก็อยากจะไปซื้อที่ดินอยาก
จะไปอะไรผมรู้เห็นเห็นว่ามันคงจะบูมมหาศาลเลย
ผมไปอีกทีเมื่อประมาณปีสองปีมาเงียบเลยครับ เงียบ
ไปถามหอการค้าหอการค้าก็บอกว่าไม่ไหวเลย
มันอยู่อย่างนี้นอกจากจะโควิดแล้วเนี่ย
ทางฝ่ายราชการไทยก็ไม่เอาใจใส่
ทางคดีที่คนจีนเขาถามว่าเมื่อไหร่จะเสร็จ
แล้วตกลงใครผิดใครถูกแล้วเมื่อไรจะได้จบกันสักที

แล้วก็เวลาเราพูดกันทางทางการต่างประเทศเนี่ย

จะต้องมีสัมพันธ์ทำไมดีที่ดีต่อกัน
ต้องเพิ่มยอดการค้าให้ความร่วมมือกันเนี่ย

เพราะความจริงอยู่ในใจของเขา

เรามีความตั้งใจกับเขาดีจริง
เหมือนกับที่เราเคยเป็นหรือเปล่า
นี่เป็นเรื่องสำคัญครับท่านท่านท่านประธาน

มันเป็นเรื่องที่ทำให้เราเสียโอกาส
เราเสียเพื่อนที่ดี
ประเทศจีนเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีกับเรามาตลอดนะครับ
เราเสียเพื่อนที่ดีเราเสียโอกาสทางการค้า
แล้วพี่น้องคนไทยที่อยู่ในภาคเหนือในจังหวัดเชียงราย
ที่พึ่งพาอาศัยการค้าขายชายแดน
ซึ่งผมขณะนี้ผมเป็นกรรมธิการการเงินการคลัง

ขณะที่เราอยากจะค้าขายอยากจะส่งให้คนยากคนจนมีโอกาสจะค้าขายร่ำรวยได้เนี่ย
ก็น่าจะต้องทำการค้าผ่านชายแดนซึ่งเรามีจุดผ่านแดนอยู่
ไม่ว่าจะผ่านผ่านแดนออกทางลาวออกทางกัมพูชาออกทางพม่า

เราไม่ต้องมารอไอ้สินค้าที่ต้องมาเสียค่าเฟสแพง
หรือจะต้องไปต่อรองการค้ากับกับคู่ค้าอเมริกาที่เขาตั้งเงื่อนไขมากมายให้กับเรา
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิทธิมนุษยชนเรื่องการ ยาเสพติด
เขาตั้งเงื่อนไขให้กับพวกเรามากมายทำให้เราค้าขายกับเขาไม่ได้
ยุโรปก็มีเงื่อนไขทางการค้าเหมือนกัน
แต่เพื่อนบ้านของเราเนี่ยเป็นลูกค้าที่ดีกับเรา
นิยมของเรานิยมคนไทย
แต่เราไม่สามารถทำกับเขาอะไรเขาได้เลย
เพราะว่า ท่านนายก ท่านลืม เพื่อนเพื่อนบ้านท่านลืมจีนไปแล้วหรือครับ

ถึงได้ปล่อยให้พวกเขา เก็บความคุ้นแค้นเอาไว้ในใจ
แล้วแม้กระทั่งตอนนี้ ผมก็ไม่แน่ใจว่าที่นักท่องเที่ยวที่เคยมาประเทศไทยมากมายเนี่ย
วันนี้หายไปบางคนก็บอกว่าเป็นเพราะประเทศจีนเนี่ย
ไปตั้งตั้งเงื่อนไขว่าให้โควิดเป็นศูนย์แล้วก็ปิดประเทศ
แล้วก็ไม่ให้คนจีนมาประเทศไทย

ยังเป็นความข้องใจที่เกิดขึ้นจากผลพวงที่ท่านนายกเนี่ย
ปิดบังได้ซ่อนเร้นไม่ให้ความร่วมมือกับฝ่ายความยุติธรรม
ปล่อยให้ประเทศของเราเนี่ยต้องจมอยู่ในความมืดมิด
ไม่สามารถแม้แต่กระทั่งจะช่วยเหลือคน
คนไทยที่ต้องค้าขายกับคนต่างชาติเนี่ย
เป็นเพราะพวกเราได้ไปร่วมมือกัน
ท่านนายกขณะนั้นท่านเป็น ท่านเป็นผู้บัญชาการทหารบก
วันนี้ปีนี้ท่านเป็น เป็น เป็นนายกรัฐมนตรี
เป็นคนที่ดูแลเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ
แล้วก็เป็นรัฐมนตรีกลาโหม
ผมคิดว่าผมพูดตรงนี้มันก็สายพอสมควรแล้ว
มันสิบเอ็ดปีเราจะฟื้นกันนี้ได้ยังไง
ยังไม่แน่ใจแต่ผมว่ามันก็ต้องโทษท่านแหละนะครับ
ว่าท่านพลเอกประยุทธ์เนี่ยท่านมีพฤติกรรม
พฤติการที่ไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรม

ปกป้องท่านช่วยเหลือผู้ต้องหา

ที่เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของท่าน
ทำให้กระบวนการยุติธรรมล่าช้า กว่าสิบปี
แสดงให้เห็นถึงการไม่เคารพ
หลักสิทธิมนุษยชน และมาตรฐานทางจริยธรรม ทำลายระบบคุณธรรมในระบบราชการทหาร
และเติมอีกนิดนึงก็ได้ครับ ท่านทำลายความรู้สึกอันดี
กับเพื่อนร่วมรุ่นของท่านตั้งแต่เด็กๆต้องตรอมใจเสียชีวิตไป
เพราะความเสียใจที่ถูกท่านเรียกไปตำหนิในเวลาวันนั้น
ครับก็ประมาณนี้แหละครับก็คือผมมีความเสียใจ
ผมเองเนี่ยเคยเป็นกรรมธิการต่างประเทศตอนนี้ผมก็เป็นกรรมธิการการเงินการคลัง
ก็อยากจะผลักดันให้เกิดเกิดการค้าขายเกิดการร่วมมือกันที่ดี
แต่เรื่องง่ายๆซึ่งมันเกิดขึ้นแล้วและเพียงแต่จะทำอย่างไรเนี่ย
ให้เกิดความเข้าใจที่ดีต่อกัน ใครจะผิดใครจะถูกไม่ว่าหรอกครับ
แต่ว่าเราก็ต้องดำเนินคดีให้สิ้นสุดให้จบไป
ผมไม่ได้มาตำหนิว่าวันนั้นทหารไทยไปยิงเขาเสียชีวิต
จะจริงหรือเปล่าไม่ใช่ไม่แน่ใจหรอกครับ
แต่แน่ใจว่ามันมันเกิดเรื่องขึ้นและมันกระทบกระเทือนใจของทั้งสองฝ่าย
แล้วเรื่องนี้ต้องยุติครับ ถึงแม้ว่าวันนี้เดินดำเนินคดีไปสู่คดีฆาตกรรมแล้วเนี่ย
ผมต้องขอฝากเลยครับต้องช่วยกันทำให้จบ
จบแล้วก็จะได้ฟื้นสัมพันธไมตรีต่อกัน
ผมเชื่อว่าสิ่งขณะที่ผมพูดอยู่ตอนนี้
ถ้าผมเดินไปเชียงรายจริงๆผมคงจะมีเพื่อนหลายคนนะ
เพราะผมเชื่อว่าคนจังหวัดเชียงรายหรือคนแถวเชียงแสนเชียงของแถวนั้นเนี่ย
เขาก็อยากจะฟื้นให้เศรษฐกิจมันดีขึ้น
ไม่แน่นะผมอาจจะต้องบอกสสวิสานว่า
ผมไปสอไปสมัครเป็นสสอยู่แถวนั้นดีไหมเนี่ย
ถ้าหากว่าท่านผมสามารถให้ท่านพลเอกประยุทธ์เนี่ย
ได้อำนวยความสะดวกและทำให้คดีนี้ ไปอย่างรวดเร็วไปให้จบ
ก็ประมาณนี้นะครับผมยืนยันว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ย
เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกเช่นนั้นจริงๆเลย
ว่าเราเสียโอกาสเราเสียเพื่อนที่ดีเพื่อนที่
อย่างผมเองผมก็มีเชื้อเชื้อชาติจีน ปู่ผมก็มาจากทางนั้นแหละครับ
แล้วก็พวกเราหลายคนก็มีมีเชื้อชาติมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน
แล้วเราเสียเสียความรู้สึก สิ่งนั้นสิ่งนี้ผมจึงจะต้องบอกพวกเราครับ
ผมไม่ไว้ใจท่านหรอกครับถ้าท่านยังทำตัวเป็นนายกรัฐมนตรี
แล้วก็ปิดบังมีเพื่อนเพื่อนหลายพัก พูดถึงหลายเรื่องที่เกี่ยวกับการที่ท่าน
ไม่ทำให้เกิด สิทธิที่ถูกต้องแล้วปิดบัง ปกปิดแล้วก็ซ่อนแล้วเอาพรรคเอาพวก
ขึ้นมาใหญ่กว่าประเทศชาติ ประเทศชาติควรจะดีกว่านี้
ถ้าท่านนายกรัฐมนตรีจะพิจารณาตัวเอง แล้วก็ทำตามที่ท่าน เห็นสมควร
พวกเราก็เอ่ยกันมาหลายคนแล้วว่า พวกเราคงจะดีกว่านี้
ถ้าท่านนายกได้พิจารณาตัวเอง ตามเงื่อนไขที่พวกผมได้เจรจา
แล้วก็พูดตำหนิท่านไว้ตรงนี้ขอบคุณครับท่านประธานครับ